ภาพเหตุการณ์มีคนคนหนึ่งก็ไปนั่งดื่มเหล้าดื่มเบียร์กับเพื่อนฝูง
สักพักพอดื่มไปพูดจาไม่เข้าหู
โอ้โหโดนอีกฝ่ายหนึ่งเอาขวดเบียร์ตีหัวแตกเลือดอาบ
วิ่งไปขอความช่วยเหลือชาวบ้านเขา

ช่วยผมด้วยช่วยผมหน่อยคนก็ตกใจวิ่งมาเสื้อผ้าไม่ใส่
คือไม่ใส่เสื้อนะใส่แต่กางเกงเลือดอาบเออยกมือไหว้ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย
คนก็ไปช่วยกันเนี่ยครับเลือดอาบเต็มหัว

จริงมันคือสีเลือดนะ เออมันคือสีแดงสดอะ

กู้ภัยไปช่วยกันประถมพยาบาล

ถูกทำร้ายร่างกายมาเลือดอาบเลย
ที่ปากซอยพระรามสองซอยหกสิบ
คนที่เห็นเหตุการณ์คือนายกิติพงศ์วังชัย ก็บอกว่า เมื่อคืนเนี่ยสักประมาณสี่ทุ่ม
ผู้ชายคนนี้ไม่สวมเสื้อสวมแต่กางเกงเลือดอาบ ท่วมตัววิ่งมา พี่ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย
ยกมือไหว้ปลกเนี่ยและสภาพที่เห็นคือภาพนี้มันน่ากลัวมากนะ

หางตาแป๊บเดียวครับว่าเขาวิ่งมาทีแรกยังคิดว่าเขาวิ่งไปเลยไปตรงนู้นเลย
แต่เหมือนเขาก็ยังมีสติว่าเขาวิ่งลงมาตรงนี้ตรงนี้มันเป็นวิน

คาดว่าเขาน่าจะวิ่งมาขอความช่วยเหลือ ใช่

ไม่ได้พูดอะไรนะครับวิ่งเหมือนก็วิ่งมาเหนื่อยมากไม่ไหวแล้วก็โดนฟันมาเลือดก็เสียเยอะแล้วอะ

ใช่ครับเขานั่งยกมือไหว้เหมือนกับให้ช่วยเขาแต่ว่าพูดไม่ออกแล้วอะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามไปยังเจ้าของโพสต์ก็คือเป็นเพื่อนชายที่บาดเจ็บเป็นเพื่อนกัน
เข้ามาเม้นใต้โพสต์และแจ้งเรื่องราวให้กับเจ้าของโพสต์รับทราบ
เราจำลองเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ตามที่เขาเล่านะคุณผู้ชม
ชายที่บาดเจ็บก็ไปนั่งดื่มเบียร์กับกลุ่มเพื่อน
เพื่อนกันนะสักพักนึงพอเริ่มมาเริ่มมีปากเสียงกันเริ่มพูดจาไม่เข้าหูกัน
หนึ่งในนั้นไม่พอใจที่คนที่โดนทำร้ายเนี่ยนะพูดจาไม่เข้าหู
เอาขวดเบียร์เนี่ยฟาดที่หัวเขาเลยโครมขวดเบียร์ก็แตก
มันก็เจาะเข้าไปนะที่หัวที่หน้านะครับ
ชายคนที่บาดเจ็บก็เลยต้องวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่บริเวณปากซอยพระรามสอง หกสิบ
จนกระทั่งพี่วินคนนี้เมื่อกี้ เห็นเข้าแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปยังเพื่อนชายของคนที่บาดเจ็บ
แต่เขาก็ไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลบอกแต่ว่าล่าสุดตอนนี้อาการปลอดภัย
แล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลพระรามสองนะครับ
ตอนดีก็เป็นเพื่อนกันแต่พอตอนมาเล่าก็กลายเป็นศัตรูกัน